มีคนถ่ายคลิปมาเขาถ่ายคลิปที่รถของเขา
แล้วปรากฏว่าเห็นร่องรอยแบบนี้มันเหมือนร่องรอยอะไร

รู้ไหมว่าทำไมดิฉันไม่ล้างรถคุณรู้ยัง ไม่เมื่อขี้เกี เป็นเพราะว่าคุณอยากจะเห็นรอยแบบนี้

ในรถเขาลุกลุก
ไม่ใช่เรื่องต้องพูดแล้วคุณชนะ
รถดิฉันเป็นรถบรรทุก เออ

แต่ตอนนี้อยากจะให้โฟกัสด้านนอกของรถคันนี้ก่อนครับ
ไม่ล้างก็ส่วนของไม่ล้างไม่เป็นไรช่วงนี้ฝนมันตก
แต่สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่พร้อมกับเราก็คือ
ร่องรอยคล้ายกับเหมือน
เป็นเหมือนแบบอะไรสักอย่างมา
เอาจริงไอ้รอยประเภทนี้เราก็เห็นกันเยอะ

ค่ะ โอ้โหมันค่อนข้างจะจะเยอะแล้วชัดนะ

ถูกเจ้าของคลิปเขาบอกเลยว่า
มันคล้ายกับรอยพญานาค
พญานาคก็เป็นที่พวกเรานับถือเริ่มใสกันอยู่ถูกไหม
ยิ่งมาเลื้อยมาปรากฏแบบนี้

ลักษณะแบบนี้เธอบอกอุประหลาดใจมาก

เธอก็ไม่คิดว่าจะมีสัตว์ตัวไหนที่จะมาทำรอยยาวได้แบบนี้

แล้วชาวเน็ตคอมเมนต์ยังไงกันบ้าง
แต่ละคนเนี่ยฮือฮากันไป
บางคนถามทะเบียนอะไร

ทะเบียนอะไรนะดิฉันอ่านไม่ทัน

ชาวเน็ตก็มีทิศทางของการตอบไปในทางเดียวกันนะ

บอกว่าเจ้าของรถเนี่ยเพิ่งไปทำบุญมาด้วย

แต่ทั้งหมดทั้งมวลเล่าสู่กันฟังก็คือเหมือน
เป็นความคิดส่วนบุคคลนะคะ

ละเอาไว้ในฐานที่เราเข้าใจกันแล้วกันนะคะ